แต่ว่าคนที่เลี้ยงสัตว์หรือว่าคนที่ชอบสัตว์เนี่ยเห็นความน่ารักแบบนี้ก็จะอดอมยิ้มไม่ได้
ก็เลยจะพาไปดูเพื่อนรักสี่ขาตัวน้อยที่โอ้โหบอกเลยว่าทำให้หัวใจเราพองที่
เล่จริงได้ใครมาคะคุณชนะ

โอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่ายิ้มให้สาวหรือยิ้มให้กล้องนะ
หรืออาจจะชินแบบว่าเวลามีคนเล่นด้วยก็จะยิ้มอะไรแบบนี้
ดูแล้วน่ารักดีเห็นไหมคะมีรอยยิ้มแล้วทำให้หัวใจคนรักสัตว์อย่างเราพองโต ค่ะ น่ารักจริง